อีกหนึ่งคลิปนะคะเป็นเป็นข้อความของพระรูปหนึ่งนะคะ
ที่ออกมาขอความช่วยเหลือจากตำรวจนะคะ
ในพื้นที่ตำรวจภูทรบางปะกง
บอกว่าเดินทางมาจากจังหวัดอุดรธานี
มาขอความช่วยเหลือเพราะตามหาตัวแฟน
แฟนนี่ไม่ได้คบกันตอนนี้นะคะหมายถึงคบกันก่อนที่จะบวชนะคะ
ก็คบกันมานานแล้วแต่ว่าช่วงหลังติดต่อไม่ได้

นั่งทางในดูเพราะว่าก่อนหน้านี้ถูกตัดขาด
จากการติดต่อทุกรูปแบบไลน์เฟซบุ๊กโทรศัพท์ก็ไม่รับนะคะ
ก็เป็นพระปิยพงศ์มอนวงนะคะ
ขอความช่วยเหลือจากตำรวจภูทรบางปะกงค่ะ
บอกว่าให้ไปช่วยเหลือแฟนสาวหน่อย
เพราะว่าขาดการติดต่อไปก็เลยนั่งทางในดู
นั่งทางในดูสรุปว่าไปในทางในนี่เห็น
คือตำรวจก็ถามแหละท่านท่านรู้ได้ยังไง

พระบอกอาตมานั่งทางใน

ค่ะฟังเลยค่ะ ขอกำลัง
ตำรวจ เข้าไปจะล้อมจับ หลวงพี่รู้จุดจุดใช่ไหมครับ ครับ ก็รู้จุด ก็รู้จุด ก็รู้ก็ก็ก็รู้จุดก็คือว่าเราเราต้องไปตามไปตามบ้าน
ไปตามบ้านเลขที่ของเขาเขาอยู่สมุทรปราการคนที่คนที่จับตัวไป ที่ที่ที่อยู่ตอนนี้ครับ ชื่อชื่อ ไม่แล้วหลวงหลวงพี่รู้ไงว่าแฟนหลวงพี่โดนกระทำอะไร คนนี้แหละครับที่ที่ที่จับ
ไม่ไม่หลวงพี่รู้ได้ยังไง ดวงจิต ผมก็เห็นในดวงจิต ผมนั่งสมาธิเห็น

แต่ เขา ไม่มีใครรู้
เขาเอาเด็กเด็กอยู่ในเพจมามาหลอกอีกกลุ่มนึง
เห็นในจิตเห็นในจิตว่ามีผู้ชายคนหนึ่ง
หลอกแฟนสาวของพระ
กักขังหน่วงเหนียวไว้

เพราะว่าค้นนี่ก็ต้องมีหมายค้นนะ
อันนี้ก็เลยนำมาเป็นข่าวให้คุณผู้ชมได้ฟังกัน
ตำรวจเขาก็ยังต้องสืบอยู่นะครับ
หลวงพี่บอกว่าแฟนสาวเขาหายไปจริงนะครับ

ทางคดีเดี๋ยวเราจะตามให้นะครับคุณผู้ชมครับ